เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยนะมอเตอร์ไซค์เขาซ้อนสามมา
กระบะมาอีกคันนึงแล้วไล่บี้ไล่ชนไล่บี้ไล่ชน
มอเตอร์ไซค์ตกข้างทางหนึ่งในสามที่ซ้อนมาตายนะคะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะแค้นอะไรกันมาแต่ชาติปางไหนเหรอ
ทำไมถึงมาไล่บี้กันจนมีคนตายแบบนี้
นี่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะคะจุดที่เกิดเหตุตรงนี้
ตำรวจภูทรเมืองนครปฐมค่ะกับกู้ชีพ
มันเป็นเหตุกระบะชนมอเตอร์ไซค์แล้วมีคนตาย
ถนนสายตากล้องดอนตูมที่อำเภอเมืองนครปฐมค่ะ
พอไปถึงปั๊บเนี่ยคนตายเนี่ยเป็นนักศึกษาปวชปีสาม
นายธีรศักดิ์อายุสิบแปดปีเองนะคือตัวคนตายตกลงไปในบ่อข้างข้างทางอะค่ะ
ปากท่อเนี่ยเป็นปูนเป็นปูนโผล่อยู่ใช่ไหม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวขึ้นมาแล้วก็ปั๊มหัวใจ
แต่โหตอนเอาร่างขึ้นมานะเลือดอะเลือดเต็มหน้า
แขนหักซี่โครงหักปั๊มหัวใจอยู่แต่ตอนนั้นชีพจรอ่อนมากแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่ยังไม่ละความพยายามท้ายที่สุดยื้อไม่ไหวจริง
นี่ค่ะเขาเสียชีวิตนะคะแล้วก็เจอมอเตอร์ไซค์
สีเขียวดำล้มอยู่ในคูตกอยู่ไปในคูน้ำเนี่ยคันนี้
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมาด้วย
แล้วเราก็ถามเราก็ถามที่มาด้วยกันคนที่มาด้วยกัน
ชื่อว่าในพาดเราขอเรียกเป็นนามสมมุติแล้วกันนะคะอายุ สิบเจ็ด
พวกผมมาขี่รถมากันสามคนผมมานั่งกลาง
แล้วมีเพื่อนผมอีก คนนึง อะอายุสิบห้างั้นเราเรียกว่าในกริดเป็นคนขี่ แถวไหนอะแถว
ส่วนคนตายเนี่ยนายธีรศักดิ์ซ้อนท้ายมา
คือไปงานวันเกิดเพื่อนที่ลำพญาแล้วตอนนั้นน่ะกำลังซ้อนสามมาจะกลับบ้านอยู่แล้ว
จู่กระบะสีแดงไม่รู้เหมือนกับเป็นกระบะของคนงานก่อสร้างหรือเปล่า

เบียดแล้วก็ชนตอนนั้นรถพวกผมยังไม่ล้ม
ตกไปในคูน้ำข้างทางคุณผู้ชมลองฟังเสียงเพื่อนของคนตายหน่อยค่ะ
ผมหันไปเห็นรถกระบะคันหนึ่งครับกำลังเบียดจอตูดผมเข้ามา
ผมนั่งกลางคนนี้ขี่ครับคนตายซ้อนหลังครับผม
เหมือนมันเบียดเข้ามาพี่เบียดช่วงข้างขวาผม
ตกเลยครับ วัยรุ่นครับวัยรุ่น เป็นวัยรุ่นครับ
เป็นรถกระบะเหมือนรถก่อสร้างครับ
นี่ไงแล้วพอตกเข้าไปในท่อพอตกเข้าไปในคูน้ำแล้วเนี่ยนะคะ
เขาก็มุดเข้าไปในท่อทั้งคนขี่แล้วก็คนที่นั่งกลาง
แต่ทีนี้เขาบอกว่าโหเหตุการณ์นี้นะก็ต้องรีบโทรแจ้งตำรวจนะคะ
กระบะคันนั้นน่ะก็ขับหนีมุ่งหน้าไปทางดอนตูมนครปฐม
แล้วตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ส่งศพของคนตายเนี่ย
นายธีรศักดิ์เนี่ยนะคะไปชนะสูตรญาติ
ค่อยให้ญาตินำศพกลับไปประกอบพิธีตามศาสนา
เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะแน่นอนตำรวจต้องสอบปากคำคนขี่มอเตอร์ไซค์
คนที่นั่งซ้อนมาตรงกลางว่าเอ๊ะเคยมีปมบาดหมางอะไร
กับฝั่งรถกระบะที่เหมือนกับรถคนงานก่อสร้างไหม

ตามรถกระบะคันแดงมาสอบปากคำต่อไป
ว่าเอ๊ะเคยหมางอะไรกันมาก่อนหรือว่าจำคนผิด
แล้วมาไล่บี้มาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ